งานเดียวกันค่ะเจอบอยปกรณ์บอยปะเกียนของเราคุณผู้ชม
เป็นพีเซนเตอร์คนเดียวกับใหม่ด้วยแล้ว
ก็เลยถามกันหน่อยนิดนึงนะคะเรื่องบ้านที่โดนขโมยขึ้นบ้าน
ตอนนี้บอยบอกว่าโอ้โหเขาเรียกอะไรติดกล้องวงจรปิดทั้งหมดสิบสี่ตัวคุณผู้ชม

ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ

ก็เซ็งแบบหลายวันเลยครับ
เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะตามเจอหรือเปล่า
ก็ต้องขอบคุณทางตำรวจด้วยที่แบบ
เขาเขาเก่งมากที่แบบว่าตามตามเจอได้อะไรอย่างนี้
แล้วบ้านนี้ที่กำลังทำไอ้ที่ว่าโดนขโมยขึ้น

แต่ตอนนี้พอมีเรื่องคือขโมยขึ้นมา
ก็แค่เรียกเขามาติดเร็วขึ้นเฉยครับ
ค่ะก็ติดไปสิบสี่ตัวเลยคุณผู้ชมส่วน

เพื่อนซีเขาไงคุณเกรทวรินทรเนี่ย

บอยก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าชอบแหละแต่ไม่กล้าจีบนะคะส่วนตอน
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ตั้งแพลนเลยนะคะว่าปีนี้แหละตั้งใจแล้ว
จะต้องมีแฟนให้ได้ตั้งทงชัยจะไปให้ถึงเลย
ไปฟังเลยค่ะ
คือเราก็ปลื้มแบบเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเรียบร้อย
เราก็ชอบแบบหมายถึงว่าชื่นชอบแบบปลื้มเฉย

เกรทมันก็หาเรื่องเผาผมอะไรอย่างนี้

ใช่ก็ เป็นแบบ
เป็นเพื่อนร่วมช่องเป็นพี่น้อง

ด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุ

คิดว่าพร้อมที่จะดูแลใครได้แล้ว

ก็จีบแต่ว่ามันเอาเหรออันนี้โป๊ะเหรอคือว่าก็มีบ้าง
แหละคุณผู้ชม ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าหน้าไปก็คือเป็นพี่น้องกัน ก็แอลแอลกันอะไรอย่างงี้หรอ ถ้าไม่ใช่
ดพี่บอยก็ inbox จัดการได้เลยนะคะ จีบดิแต่ว่าแบบว่าจีบไปก่อนเดี๋ยวยังไม่แบบตกลงปลงใจกัน เอาเป็นว่าเขาก็ลั่นแล้วแหละว่า